คุณผู้ชมมาแล้วค่ะด้านหลังของเรา
ช่วงเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยแบบนี้
แล้วทำไมแสงสีเสียงสวยงามจัง
มาเต็มค่ะเดี๋ยวจะพาคุณสืบสกุลพาคุณผู้ชมไปดู
เขาบอกว่าเป็นเทศกาลแห่ดาวคริสต์มัส

คุณผู้ชมคำถามวันนี้ยากมาก

โกหกคุณผู้ชมอีกแล้ว ง่ายมากฮะ นี่จะให้ดูค่ะเทศกาลแห่ดาวคริสต์มาส ใช่คุณเขามีหมดเลยนะแห่ดาวทางอากาศก็มี นี่เขาแห่ทางน้ำอะนะ

เออทางบกเล็กรอบโบสถ์เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ

อันนี้เทศกาลแห่ดาวคริสต์มัสประจำปีนี้เนี่ยนะคะ
จะมีแพร่ดาวดวงเล็กล้อมรอบด้วยแพรดาวดวงใหญ่

คือมีโชว์แห่ดาวทางอากาศนะ
เขาใช้โดรนบินไปรอบบึงหนองหานที่สกลนครเลยคุณแบบนี้เนี่ย

เงยหน้ามองท้องฟ้าก็ตื่นตาตื่นใจค่ะ
มองผิวน้ำก็ตื่นตาตื่นใจอีก

เมื่อวานเขาเป็นวันแรกของการแห่ดาวทางน้ำก่อนใช่ไหม

พรุ่งนี้ก็จะมีการแห่ดาวเล็กรอบโบสถ์อาสนวิหารอัครเทวดามีคาแอลท่าแร่ค่ะ

ก็จะแห่ดาวใจกลางเมืองสกลนคร
ตั้งแต่ลานรห้าสารกลางจังหวัด
ไปจนถึงโรงเรียนยอแซฟสกลนครเลยนะคะ

ดอนเกินที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร

เป็นช่วงท้ายปีที่มีความสุข

แล้วก็สะท้อนเอกลักษณ์ความเป็นอยู่ของชุมชนท่าแร่ด้วย

เป็นที่ตั้งของอาศนะวิหาร
อัครเทวดามีคาเอลท่าแร่

ไปจนถึงยี่สิบห้าธันวาคมนี้